เมื่อกี้ที่บอกเอาไว้เรื่องหมอฟันปลอมหมอฟันเก๊
น่าสงสารน้องมากเลยนะ คือ พ่อพาลูกชายไปจะไปรักษาอาการปวดฟัน ใช่ ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นฟันคุดปรากฏว่าถอนฟันออกไป
แล้วพอกลับมาถึงบ้านลูกก็ยังปวดอยู่นะ
พอไปโรงพยาบาลเฉพาะทางอ้าวถอนที่ถอนไปเนี่ยผิดซี่
ก็เลยกลับไปที่คลินิกค่ะไปเค้นกับคนที่ถอนฟันให้กับลูกชาย
ปรากฏว่าคนนั้นเนี่ยไม่ใช่หมอฟันจริง ค่ะ
เป็นนักเรียนหมอเดี๋ยวไปดูโพสต์นี้กันก่อนเลยค่ะ
หลังจากที่พ่อพาลูกชายไปตรวจอาการปวดฟัน
แต่คุณหมอก็ถือวิสาสะค่ะถอนฟันลูกชายโดยที่พ่อยังไม่ได้ยินยอมเลย
แล้วมารู้ทีหลังว่าคนที่ถอนไม่ได้เป็นทันตแพทย์
ไม่มีใบอนุญาตการทำงานไม่มีใบรับรองอะไรเลย
พอเห็นพ่อโพสต์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีไม่รอช้าค่ะ
ไปหาคุณพ่อของน้องชื่อว่าคุณนบอนันต์ภูลทรัพย์

บอกว่า ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาลูกปวดฟัน
ก็เลยพาลูกชายไปปรึกษา
ตั้งใจจะไปปรึกษาที่คลินิกก่อน

พอไปถึงเนี่ยหมอก็บอกว่าหนูอ้าปากเอากระจกมาส่อง
แล้วคุณหมอก็ใช้อุปกรณ์เคาะไปที่ฟัน
หลังจากนั้นบอกว่าที่น้องปวดเนี่ยมันเกิดจากฟันที่เป็นฟันคุด
จะต้องผ่าออกไม่ก็ต้องถอนออก
แต่ทีนี้คุณหมอไม่ได้ถามพ่อเลยว่าจะถอนฟันไหม
เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อเขาก็ปลีกตัวไปคุยโทรศัพท์ไงคะ
คุณหมอลงมือเลยค่ะฉีดยาชาใช้ครีมพยายามดึงฟันลูกชายออก
ทีนี้พ่อมารู้อีกทีนึงคือห้ามลูกไม่ได้แล้ว
ก็ต้องจำใจทนดูหมอทนดูผู้ช่วยพยายามถอนฟันของลูก

ใช้ระยะเวลาในการถอนฟันสักครึ่งชั่วโมง
พ่อบอกว่าตอนแรกตั้งใจมาปรึกษาเฉย
จะไปรักษาที่โรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้น
แต่พอหมอถอนแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
ไปแล้วพ่อก็คิดว่าลูกน่าจะอาการดีขึ้น

ปรากฏว่าผ่านไปสองอาทิตย์
น้องก็ยังบ่นกับพ่อว่าเนี่ยปวดฟันเหลือเกิน
พ่อเริ่มเอกใจแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ลูกชายได้รับการรักษาไม่ถูกต้อง
ไอ้ฟันที่ถูกถอนออกไปมันไม่ได้คุด
มันเป็นฟันดีที่ถูกถอนไป
แล้วที่สำคัญรากฟัน

ฟันดีซี่หนึ่งเนี่ยมันมีความหมายมากเลยนะ
ก็จากภาพฟิล์มเอ็กซาเรย์ค่ะ

เครื่องหมายที่ทีมข่าวทำไว้คือ
ฟันซี่ที่ถูกถอนไป
แต่ถูกถอนไปเฉพาะด้านบน
เหมือนที่คุณอริยาบอกล่ะรากฟันยังอยู่
ฝังอยู่กับเหงือกรากฟันไม่ได้ไปด้วย
โอ้โหส่วนซี่ถัดมา
ที่เป็นกลมนะคะคือฟันคุดนะคะ
ฟันคุดที่ปวดนะคะเขาไม่ถอนออกไป
ก็คือถอนผิดซี่ตรงนั้นแหละเป็นสาเหตุของการปวดฟัน
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถถอนได้ตอนนี้นะคะ

พอมารู้ทีหลังว่าลูกถูกถอนฟันผิดซี่แล้วต้องเสียฟันดีไปเนี่ย
ก็เลยคล่องใจว่าทำไมทำไมคลินิกนี้เขาทำแบบนี้เนี่ย
ลองฟังเสียงผู้เสียหายดูค่ะ
ตอนแรกปวดฟันใช่ไหมครับแล้วก็จะให้เขาดูเฉย
กะที่จะไปถอนที่โรงพยาบาล
เขาก็เอาไอ้กระจกส่องดูเฉยๆครับแล้วก็เขี่ยๆว่าปวดไหม

แล้วจากนั้นเขาก็เอาครีมมา หนีบที่ฟันครับ

อันนี้ไม่มีอธิบายเอ็กซาเรย์ก็ไม่เอ็กซาเรย์
และในช่วงที่โดนที่น้องโดนฉีดยาชาคือผมรับโทรศัพท์
มีลูกค้าโทรศัพท์เข้ามาแล้วผมก็เดินออกมาข้างนอก
แต่อีกทีหนึ่งปรากฏว่าลูกชายผมถูกอัดยาชาไปสองเข็มแล้ว
แล้วก็ใช้คีมจับโยกดึงอย่างเงี้ย ซึ่ง
ซึ่งมันมันทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนเขาบังคับทำแล้วก็แบบหวาดเสียวมากฮะ
และแต่ละครั้งนี่ใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมง
คือเขานัดเราหลังจากวันนั้นอีกสองอาทิตย์
แต่พอสองอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยน้องก็ไม่มีอาการดีขึ้นเลย
กลับกลับจะแย่ลงด้วยไปปรึกษาที่โรงพยาบาลสายไหม
เสร็จแล้วคุณหมอก็ได้ทำการเอ็กซเรย์
แล้วก็วินิจฉัยให้ฟังว่าการรักษาเป็นการรักษาที่ไม่ถูกต้อง
ซึ่งฟันที่น้องโดนถอดเนี่ยเป็นฟันที่ยังเป็นฟันดี

ฟันคุดมันจะเป็นฟันที่ซี่ที่ สามสิบแปด
แต่ซี่ที่ถูกถอนไปคือซี่ที่สามสิบเจ็ด

และอาการปวดคือฟันคุดที่อยู่ด้านในที่สุดคือ สามสิบแปด เนี่ยซึ่ง

มันไปดันกับกับซี่ที่น้องโดนถอนอยู่
ซึ่งเขาทำก็คือทำผิดวิธีถอน

มันก็เลยทำให้เกิดเกิดปัญหาชีวิตเขาเลยตอนนี้ คราวนี้

เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกวันนี้รากฟันก็ยังอยู่
เราเพราะเรามีมีฟิล์มเอ็กซเรย์เป็นหลักฐาน
คุณพ่อก็ยังยืนยันนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำฟันที่นี่
แค่จะไปปรึกษาเฉยเพราะว่าอยากจะไปทำที่โรงพยาบาลมากกว่า
แต่ทีนี้ทั้งพ่อทั้งลูกตอบเหมือนกันเลย

แค่เปิดประตูคลินิกเข้าไปแล้วก็พังงะค่ะ
เพราะว่ากลิ่นส้มตำลอยเต็มห้องไปหมดเลย

ใช่ค่ะไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไง
พ่อบอกด้วยนะบอกว่าอุปกรณ์ทันตกรรมต่างเนี่ย
ดูด้วยสายตาแล้วมันก็รู้ว่ามันไม่สะอาด
เครื่องเอ็กซาเรย์ก่อนที่จะถอนฟันก็ไม่มี
ที่สำคัญเนี่ยตัวคุณหมอที่จะทำการถอนฟันให้เนี่ย

เพราะว่าคุณหมอนี่คือต้องใส่เสื้อกาว
มีใส่หมวกปิดแมสอะไรอย่างดีใส่ถุงมือเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต้องรักษาความสะอาดสุด
แต่ว่าหมอที่เข้าไปที่เห็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ทีนี้คุณพ่อก็เลยพอรู้แล้วว่าถอนฟันผิดซี่
เลยกลับไปที่คลินิกอีกไปเจอคุณหมอคนเดิมค่ะ
คุณพ่อพยายามเค้นถามเลยนะว่า หมอมีใบมีเอกสารอะไรที่มันรับรองหรือว่ามายืนยันว่าเป็นหมอฟันไหม คือเค้นอยู่สักพักหนึ่งเลยอะคุณผู้ชม
จนสุดท้ายเธอก็ตอบมาบอกว่า
เธอไม่ได้เป็นหมอไม่ได้จบทันตแพทย์
เธอเป็นเพียงทันตาพิบาล
ซึ่งเป็นนักเรียนแพทย์ยังเรียนไม่จบ

เด็กเขายังไม่พร้อม เพราะเด็กเขาไงเขาเขาไม่ยอมหอมนะเขาเขาเจ็บ ตอนนี้ผมมีสิทธิ์ดูใบอนุญาตของคุณหมอไหมครับ ได้ได้เลย
อ๋อส่งหมออยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้มันเป็นวัวของของข้างอื่น ก็มีติดมา

มันมันไม่มีใบมาให้อะค่ะ
วันนั้นผมบอกผมไม่ได้อนุญาตนะอยู่ดีคุณผมคิดว่าคุณจะเคาะเคาะไปอยู่ดีคุณก็ฉีดใส่ปากลูกผม
ผมมาเห็นคุณทำแล้วก็ทำเลยแล้วคุณทำก็ทำไม่ถูกต้อง
เพราะอย่างน้อยเนี่ยอย่างผมทำมันต้องมีเอ็กซเรย์
มันต้องดูก่อนว่าฟันคุณคุณชี้ดูคุณฟันคุดเนี่ย
คุณเป็นยังไง คุณเป็นแพทย์แบบอะไรคุณเชื่ออะไร
ถามว่าคุณเป็นแพทย์ใช่ไหม คุณต้องแสดงมารยาทให้ผมดู

หมอเป็นทันตาภิบาลค่ะ
ภิบาลคืออะไรครับ

ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วผมก็ก็เข้าไปที่คลินิกแล้ว
ตามที่ที่คลิปที่ผมได้ได้ได้เสนอไปแล้วนั่นแหละฮะ
เขาก็รับมาว่าเป็นทันตพิบาล
ก็อย่างที่เห็นในคลิปล่ะค่ะเขาก็บอกว่าเขาเป็นทันตาพิบาล

อธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะคะท่านตาพิบาลเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแล
ทันตสุขภาพของเด็กวัยก่อนเรียนอายุไม่เกินสิบสี่ปี
สิ่งที่ทันตพิบาลทำได้คร่าวๆนะคะก็คือทำความสะอาดช่องปากอันนี้ทำได้
อุดฟันได้ ถอนฟันน้ำนมอันนี้ทำได้ทายาเพื่อป้องกันฟันผุทำได้
สามารถทำทันตกรรมบำบัดได้ภายใต้การดูแลของทันตแพทย์ค่ะ
ข้อห้ามสำคัญก็คือทันตาพิบาลต้องทำงานในสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้น
ไม่สามารถไปทำงานในคลินิกของเอกชนได้ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม
นี่นี่เป็นข้อมูลจากทางทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศเลขาธิการทันตแพทยสภานะคะ
ดังนั้นเนี่ยค่ะก็เลยเป็นคำถามว่าอ้าว แล้วคนในคลินิกเมื่อสักครู่นี้
เขาทำได้ยังไงอะ ทันตาพิบาลไปถอนฟันไปผ่าฟันคุดได้ยังไงแล้ว ค่ะ
คลินิกมันเป็นคลินิกเอกชนนี่ ไม่ใช่เป็นสถานพยาบาลของรัฐนี่เออ

ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปพร้อมกับคุณพ่อเลยค่ะ
ไปในคลินิกที่เกิดเหตุไปถึงเนี่ยก็ยังเปิดให้บริการตามปกติอยู่เลยนะคะ
แล้วก็คลินิกแห่งนี้มีใบอนุญาตประกอบการที่ถูกต้องตามกฎหมาย
พอตรวจสอบตอนข้างหน้าตอนแรกแล้วว่ามีใบอนุญาตประกอบการที่ถูกต้องเนี่ย
ก็ไปพบกับผู้จัดการคลินิก
ที่แรกเราก็จะขอถ่ายบันทึกภาพขอสัมภาษณ์
แต่ทีนี้ผู้จัดการคลินิกบอกว่าไม่อนุญาตให้บันทึกภาพระหว่างที่คุยกัน
ผู้จัดการคลินิกก็ยอมรับนะคะบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
พร้อมที่จะรับผิดชอบชดเชยค่าเสียหายทั้งหมด

ทีนี้ถามถึงหมอที่บอกว่าเป็นหมอฟันเก๊ที่มาถอนฟันให้กับลูกชายเนี่ยนะคะ
คลินิกบอกแบบนี้คุณผู้ชม ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ได้เป็นหมอประจำ
แต่เป็นคนที่ถูกส่งมาแทนคุณหมอประจำอีกทีนึง
คลินิกรู้แค่ชื่อเล่นไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใครเธอมาจากไหน

เพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยนะพยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อไปหาเธอ

ส่วนพ่อของน้องก็ยืนยันนะคะบอกว่าสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้เลย

แต่ต้องการความรับผิดชอบทางสังคมจากคลินิกแห่งนี้
ที่เอาใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ทันตแพทย์มาแอบอ้างแล้วก็รักษาคนไข้
ถอนฟันลูกผมไปผิดซี่แล้วคิดดูถ้าเกิดเกิดความสูญเสียมากกว่านี้ล่ะ
ลินิกจะรับผิดชอบไหวเหรอคลินิกจะรับผิดชอบยังไง
แล้วก็อยากให้คลินิกแสดงความรับผิดชอบด้วยกัน
เอาตัวคนที่แอบอ้างว่าเป็นหมอฟันมาดำเนินคดี
อันนี้เขาฝากถามไปถึงจัญญบันแพทย์เลยนะคะ
แพทย์ที่ส่งคนอื่นที่ไม่ใช่หมอมาทำงานแทนเนี่ย
มีจัญญบันไหมแล้วก็อยากให้เรื่องนี้เนี่ย

คือทางคลินิกจะบอกว่าถูกส่งมาแทนคุณหมอประจำคลินิกอีกทีนึงเนี่ย

ว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นทันตแพทย์จริงหรือเปล่า

แล้วต้องตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องไหมด้วย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยจากการตรวจสอบของ
เลขาธิการทันตแพทยสภานะคะ
บอกว่าไม่ใช่ทันตแพทย์และไม่ใช่ทันตาพิบาลด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ทันตาพิบาลซะด้วยซ้ำค่ะ
เพราะไปตรวจสอบเนี่ยไม่มีชื่อของผู้หญิงคนนี้
ในสาระบบของทันตแพทย์และทันตาพิบาล
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่คุณเขมสอนบอกว่า

อันนั้นแค่บอกหน้าที่ของทันตาพิบาลว่าทำอะไรบ้าง

ถึงจะเป็นทันตาพิบาลจริงเธอก็ผิด
แง่ที่ว่าเธอไปผ่าฟันคุดเขาได้ยังไง

แล้วเธอไปทำงานในคลินิกเอกชนได้ยังไง
แต่พอตรวจสอบมันไม่ใช่เลยค่ะ
ทันตาพิบาลก็ยังไม่ใช่ด้วยซ้ำค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ

เลขาธิการทันตแพทยสภาก็บอกว่า
เป็นหมอฟันเก๊ค่ะ
แล้วข่าวนี้มันเสื่อมเสียมาก
เสื่อมเสียวงการทันตแพทย์และทันตาพิบาลมาก
เพราะตรวจสอบชื่อคนนี้แล้วมันไม่มีชื่อเลยนะคะ
เป็นลักษณะที่ว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เขาสวมรอยค่ะใช้ชื่อทันตแพทย์หญิงคนหนึ่ง

ทันตแพทย์หญิงที่ถูกสวมชื่อเนี่ยเธอก็บอกว่า
เคยไปทำงานคลินิกนี้จริงนะคะ
เมื่อเจ็ดปีก่อนแล้วก็ไม่ได้ไปทำแล้ว

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาสวมรอย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการจงใจปลอมตัวหรืออย่างไร
คลินิกนี้รู้เห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ทีนี้เลขาธิการทันตแพทยศภา
ก็บอกเพิ่มเติมว่าผู้หญิงคนนี้

แต่ถ้ามีชื่อเป็นทันตาพิบาล
ที่เธออ้างจริงก็ผิดอยู่ดี
เพราะต้องทำงานภายใต้การควบคุมของทันตแพทย์

แล้วก็ต้องอยู่ในสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้นด้วยนะคะ
ทำคลินิกเอกชนแบบนี้ยังไงก็ผิดค่ะ
ปรากฏว่าตรวจสอบจากข้อเท็จจริงแล้ว
ชื่อที่อ้างเนี่ยเป็นทันตแพทย์จริง

ดังนั้นก็เป็นการแอบอ้าง
เอาชื่อและเลขหมายเลขประกอบโรคศิลป์ของของคุณหมอเนี่ย

คราวนี้ผู้หญิงที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นทันตพิบาลหรือเปล่า

ตรวจสอบไปทาง ระแวกนั้น
ตรวจสอบจากวิทยาลัยสาธารณสุขทั้งหลาย
ตรวจสอบจากแวดวงทันตภิบาลก็ช่วยกันทำหมด

ปรากฏว่าขณะนี้ไม่พบว่าเป็นทันตภิบาล
ดังนั้นไม่ใช่ทั้งทันตแพทย์ไม่ใช่ทั้งทันตภิบาล
ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจเกินร้อยละเก้าสิบแล้วนะฮะ

เราจะเรียกว่าหมอเถื่อนคือไม่ใช่หมอ

อันนี้ผู้ประกอบผู้ดำเนินการสถานพยาบาลต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
จะใช้ว่าหมอเถื่อนยังไม่ได้เลย

โดยเลขาธิการทันตแพทยสภาก็บอกนะคะ

ที่จะเป็นคนให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างของคลินิกได้เนี่ย
ก็คือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี
เพราะว่าเป็นคนที่อนุญาตให้มีการจัดตั้ง
แล้วก็ประกอบสถานพยาบาลในพื้นที่นะคะ
ถ้าเกิดในกรณีที่ข้อมูลระบุหลังจากไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะ
ระบุว่าเจ้าของคลินิกเป็นแพทย์
ตรงนี้เนี่ยทางแพทยสภาก็จะต้องเข้าไปดำเนินการต่อนะคะ
แต่ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วเจ้าของคลินิกเป็นคนทั่วไปเป็นประชาชนธรรมดา
ผู้เสียหายก็ฟ้องร้องตามกฎหมายได้ทันทีเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยวันนี้นะนะ
ทีมข่าวก็ไปเลยค่ะไปที่คลินิกอีกรอบหนึ่ง

วันนี้ไป ปรากฏว่าปกติแล้วคลินิกจะเปิดทุกวันเลย
ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม
แต่ว่าเมื่อเช้าปิดเงียบค่ะล็อกประตูปิดไฟในอาคาร
โดยที่ไม่ได้เปิดให้บริการตามปกติ

ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงปิด
เดี๋ยวเราก็ตรวจสอบไปเพิ่มเติมตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะเพราะว่า
เกิดขึ้นมาหลายวันแล้วล่ะแล้วก็ขยายผลให้เพิ่มเติม